คุณผู้ชมครับมาต่อที่ความเคลื่อนไหวแวดวงไอทีรอบสัปดาห์กันบ้างครับ
ช่วงแรกสามารถเพิ่มเพื่อนได้จากยูเซอร์เนมได้ทันที
แล้วก็จะมีการเปิดให้แก้ไขได้ในภายหลัง
แล้วก็มีการพูดคุยส่งข้อความราว หนึ่งพัน ล้านข้อความต่อเดือนครับ
ที่ออกไปขายเมื่อเที่ยงคืนของวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา
เนื่องจากว่าไปเข้าข่ายหมินสถาบัน
บริษัทได้รับทราบเกี่ยวกับสติ๊กเกอร์ที่อาจส่งผลกระทบ
ในเรื่องของวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีของไทย
รวมไปถึงอาจจะสร้างความกังวลใจให้กับผู้ใช้งานในประเทศไทย
เรื่องของความพึงพอใจของผู้ใช้งานและวัฒนธรรม
ขนบธรรมเนียมต่างในแต่ละประเทศ
พร้อมกับขออภัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับ
ที่มีรายได้รวม สี่สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นล้านวอน
ที่จะมียอดขายถึง เก้า ล้านเครื่องในช่วงเดือนมีนาคม
เดือนแรกของการวางจำหน่ายสูงกว่ารุ่นก่อนหน้านี้

นอกจากติดตามเรื่องของการเล่นน้ำสงกรานแล้ว
ช่วงหน้าครับกับไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์
พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของภาพยนตร์สนุก
ที่เป็นบรรยากาศของหิมะกับบุภาอาริกาโต
เป็นตำนานของภาพยนตร์ที่คุณผู้ชมรู้จักกันเป็นอย่างดี
ช่วงหน้าติดตามกับเรือนขวัญขุนวง
และนี่คือทั้งหมดของ Digital Lifestyle ประจำวันนี้ครับ